คุณชมพู่อรยาแล้วก็สามีคุณน็อตวรุษนะคะ
อย่างที่ทราบกันนะคะโอ้โหนี่คุณผู้ชมภาพนี้
ไปเที่ยวนะคะทำบุญถูกต้องนะคะทำบุญวันพระใหญ่คุณผู้ชมนะคะ
ก็เป็นภาพสุดอบอุ่นนะคะก็ครอบครัวนี้เขาจูง
นี่ไงสายฟ้าพายุนะคะสองแฝดสุดแสบของเรา
เข้าวัดทำบุญในวันพระใหญ่นะคะภาพที่ได้มาก็อย่างที่เห็นค่ะ
สุดชื่นมื้นเลยค่ะแม้สองแฝดนะคะเขาจะให้ความร่วมมือบ้าง
ไม่ให้ความร่วมมือบ้างอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ถ่ายมาพ่อแม่ยืนยิ้มเหงื่อไหลใครย้อยกันไปนะคะ
ส่วนเรื่องความแสบสนความสดใสต้องยกให้สองหนุ่มเขาจริงนะคะ
ก็คือเป็นภาพที่ชาวเน็ตเอาไปแชร์กันต่อเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ส่วนคุณพ่อคุณแม่ก็หล่อสวยครบสูตรนะคะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นชุดไทยนะคะแต่ไม่ได้เชยนะคุณผู้ชม
ดูสวยทันสมัยแปลกหูแปลกตาเข้ากันเข้ากันกับหน้าผมที่ดูสบายๆคุณผู้ชม
เขาก็มีกิ๊บเก๋นิดนึงนะคะแต่แต่งออกมาแล้วโอ้โหดูน่ารักมากแล้วก็ไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ
เห็นชุดเก๋แบบนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐไปสืบมาแล้วค่ะเป็นฝีมือไทยนะคะของดีไซเนอร์ค่ะ
ไม่ต้องพูดถึงราคานะคะ ก็อย่างแม่ชมก็ต้องระดับที่แบบแบรนด์อยู่แล้ว
ยืนหนึ่งเรื่องแฟชั่นจริงนะคุณผู้ชมก็สามารถนำไปประยุกต์
นำไปปรับใช้กับตัวเองเวลาจะเข้าวัดต้องแต่งตัวแบบนี้ถึงจะน่ารัก
เรียบร้อยน่ารักแล้วก็ดูสดใสด้วยนะคะ